หลังจากที่อภินันท์แก้วปีลาครับอดีตนักเตะไทยลีก
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เกิดเหตุการณ์ที่เจ้าตัวเนี่ยประสบอุบัติเหตุรถชน
ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับที่ผ่านมา
ครับ ครับแล้วก็ล่าสุดเมื่อเช้านะครับทีมแพทย์ผู้รักษาอาการได้แจ้งว่า
อภินันแก้ววีลาได้เสียชีวิตลงในวัย สามสิบห้า ปี
ทางครอบครัวของอภินันจะจัดพิธีสวดอภิษฐรรม
เป็นเวลาห้าวันที่วัดผาสุกมณีจักร

สำหรับอภินันแก้วปีลาเคยผ่านประสบการณ์การค้าแข้งอย่างโชคโชนนะครับ
รวมถึงเคยติดทีมชาติไทยชุดสู้ศึกมหาวิทยาลัยโลกที่เซอร์เบีย
รวมถึงปัจจุบันทำหน้าที่ผู้สอนทีมอาคาเดมี่ย่านบางบัวอีกด้วย
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว
แล้วก็ผู้ใกล้ชิดนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
ต่อกันที่เรื่องราวของเจ้ากล้องครับเกริกฤทธิ์ทวีการ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีมีโอกาสนะครับไปอุดหนุนห้อยจ้อปูสูตรโบราณนะครับ
ชื่อว่าจ้อปูอินดี้ครับเราก็ได้ทดลองชิมมาแล้ว
ถือว่าอร่อยพอสมควรนะครับสามารถอุดหนุนกันได้นะครับ
เจ้ากล้องเนี่ยก็บอกว่าช่วงที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสฝึกซ้อมกับทีมชนบุรี เอฟ ซี
วันอื่นก็เน้นการดูแลรักษาสภาพร่างกายตัวเอง
แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับเกริกฤทธิ์เปิดเผยนะครับบอกว่า
ยังหวังที่จะกลับไปติดทีมชาติในยุคของโค้ชอากิระนิชิโนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้เขาก็จะพยายามมุ่งมั่นเต็มที่ครับ
เพื่อที่จะให้กลับไปติดทีมชาติให้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับอยากกลับไปติดครับผมแต่ก็ต้องทำผลงานในสโมสรให้ดีก่อน
ก็พยายามเค้นฟอร์มออกมาให้ดีที่สุดครับผมถ้าเกิดเราเล่นในสโมสรดีก็
มันก็มีโอกาสที่จะถูกเรียกไปติดทีมชาติได้ครับผมก็ยังหวังอยู่ที่จะกลับไปติดทีมชาติครับ
โค้ชญี่ปุ่นก็เขาคงมียังไงความเป็นมืออาชีพอยู่แล้วแล้วก็ด้วยระบบเกม
ระบบทีมของเขาก็ เป็นบอลระบบอยู่แล้วครับแล้วส่วนมากก็นักฟุตบอลก็เป็นนักฟุตบอลที่ กำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีด้วยครับผม
ก็ต้องดูกันต่อไปเรื่อยครับแต่ผมก็ยังเอาใจช่วยอยู่แล้วก็อยากให้ทำผลงานดีขึ้นเรื่อยครับ
มาดูที่สื่อของอินโดนีเซียกันบ้างนะครับ รายงานว่าชินแตยองกุนซือชาวเกาหลีใต้ของทีมอีเหนา
อแววที่อาจจะมีการแยกทางหลังจากที่เจ้าตัวให้สัมภาษณ์กับสื่อของเกาหลีใต้นะครับ
ถึงความไม่เป็นมืออาชีพของสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซีย
รายงานระบุว่าทางสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียต้องการเห็นความสำเร็จในระยะสั้น
เนื่องจากในปี สองพันยี่สิบ และก็ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จะมีรายการสำคัญที่ชินแตยองจะต้องทำผลงานให้ดีนะครับ
ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ซึ่งแตกต่างจากที่เคยทำข้อตกลงไว้ในตอนแรกนะครับ
คือการสร้างทีมในระยะยาว
นอกจากนี้นะครับคำขอของชินตายอง
ที่ต้องการให้ทีมชาติอินโดนีเซียชุดยูสิบเก้าปี

ก่อนลุยฟุตบอลโลก สองพัน ยู ยี่สิบ นะครับที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพ
ได้ถูกสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียปฏิเสธ
ทั้งที่มีการตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
จึงทำให้กุญสือชาวเกาหลีใต้ไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับ

ก็มีโปรแกรมที่จะพบกับทีมชาติไทยนะครับ
ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก

ในวันที่ แปด ตุลาคมนี้นะครับ

ก็ไม่รู้ว่าจะชวดดวนกับอากิรานิชิโนหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าทั้งสองคนก็เป็นโค้ชที่พาทีมไปเล่นฟุตบอลโลก